ในฐานะนักข่าวการเมืองและทำข่าวม็อบมาเป็นสิบปี

เพราะว่าภาพเมื่อวานนี้ดอม

ผมดีใจกับคนไทยทั้งประเทศเลยนะ

นะครับมันเป็นภาพอะไรกันนักกันหนา
ที่บอกว่าน่าจะสบายใจกันทั้งประเทศไปดูครับ
นี่แหละครับนี่คือจุดเริ่มต้น ค่ะ
นะครับนี่ที่ไหนอะ ตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาล
นี่ที่คนลงมาก่อนคือท่านรองผู้บังคับการหนุ่ย
อ่านะนะครับ นายเวรแหละเขาเรียกนายเวรแหละ
ถ้าอย่างนี้แล้วเป็นในเวรนายกแล้วนะครับ
ก็นี่แล้วก็คุณพีรพันธ์ลงมาต้อนรับ
บิ๊กตุ๋ยมาเอง พาไปไหนอะนู่นห้องรับรอง
ค่ะ ห้องรับรองครับคุณผู้ชมครับ
เกล้าโปรดกระหม่อมเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยนะ
โอ้โหนี่ วันรุ่งขึ้นเข้าธรรมเนียบเลย

อ๋อใช่ เพราะว่าพี่เบิร์ตจำได้ไหมวันนั้นน่ะตอนออกไปจบข่าวอะด่วนมาก
ที่ดอมหนีเราไปก่อนแล้วเราเดินออกไปข้างหลังออฟ

ตอนแรกยังจะไปโรงพยาบาลพระราม เก้าจะไปหมา อ่
โรงพยาบาลพระรามเก้าที่คุณทักษิณ
ว่าจะมีการย้ายโรงพยาบาลหรืออะไรหรือเปล่าอยู่เลย

นายกคนที่สามสิบจะเข้าพบนายกคนที่

มันจะมีภาพคือจังหวะไหว้เนี่ยใจละลาย ใจละลายละลาย
ใจละลายเลยแหละ อ่านี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เพลงเก่าอีกแล้ว
ลงมาจากไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพูดไม่ครบเดี๋ยวคนดูตีเอา
ลงมาจากอัลพาร์ททะเบียนหนึ่งกไก่ผอพึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง
คุยกันนี่นี่เดี๋ยวชักภาพออกนะถ่ายเสร็จยังถ่ายเสร็จแล้วออกเป็นการคุยกัน
ไม่นับไม่นับแว่นตาท่านพลเอกประยุทธ์นะ
ซึ่งถือเป็นภาพประวัติศาสตร์ ที่นายกสองคนมาหาลือกันแล้ว

ส่งมอบงานกันภาษาราชการเรียกส่งมอบงานกัน
จากนั้นพลเอกประยุทธ์ในฐานะเจ้าบ้านนะครับ
ก็มาถึงท่อนที่นี่แหละฮะที่เบิร์ตบอก
มา มา นี่ธรรมเนียบรัฐบาลนะ

ลงมาเสร็จปั๊บดูบรรยากาศดูสีหน้าท่านหน่อยนะ
คือก่อนจะออกมาเนี่ยนะพาไปดูชั้นสองก่อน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

เอกประยุทธ์ท่านก็รับไหว้สีหน้าสีตานักข่าวใช้คำว่าไงไหมตอนส่งข่าวบอกอบอุ่น อบอุ่นอบอุ่นเนี่ยครับทักทายนักข่าวนิดเดียว อบอุ่นเลย
นี่นะครับกลับกันแล้ว เวลาดูว่าพลเอกประยุทธ์จะไปส่งใครถึงรถก่อนหน้านี้เคยเห็นพลเอกประวิตรมี
ใช่ อ่า เออ อาคันตุกะ แล้วก็ทูต เอกอัครราชทูตอ่าอะไรอย่างงี้
มีไหมภาพภาพที่ไหว้สวยเป็นภาพนิ่งมีไหม
เหรออ๋อเดี๋ยว มีในข่าวเช้าหัว เขียว คือเรา ก็เราก็กักเอาไว้ อ๋อ โอ้อย่าพลาดเลยช็อตนั้น
กักเอาไว้คุณผู้ชมตามเราไปนะตามเราไปจนถึงข่าวเช้าหัวเขียว
นอนตายตาหลับแล้วนักข่าวการเมือง ขอให้มันเป็นอย่างนี้จริง ๆ ตลอด ค่ะ
อาจจะมีบางคนเหม่อหน่อยนะโอ้นี่เขาชื่นมื้นดีเนอะ เออ เหรอ
ใครอะใคร อ๋อโอเคโอเค ไม่รู้ไม่รู้ โหวตเตอร์ไง เออ